เหตุการณ์ระทึกกันก่อนนะ
ค่ะน่ากลัวมากมันราบเป็นหน้ากรอง
ชาวบ้านบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยพังหมด
และเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบศพ

ได้พอดิบพอดีครับ
เบิดเวียนระเบิด
ครับ

นี่
โหพังเรียบเป็นหน้ากองเลยอะ ยิ่งกับ
ฉากหรือว่าภาพในหนังสงคราม

กระจายไปนะความเสียหายประมาณ

หายเป็นบริเวณกว้างเยอะ มาก ใช่

ผู้ประทัดและดอกไม้ไฟของร้านวิร
วัดพาณิชย์กลางตลาดมูโนะ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบน

มีทั้งแรงระเบิดมีทั้งเพลิงไหม้กลุ่ม

ทำให้บ้านของชาวบ้าน

นะฮะพอเกิดเหตุปุ๊บมีผู้เสียชีวิต
ทันทีสิบศพนะฮะเป็นผู้ใหญ่
แปดเป็นเด็กสองนะฮะ

เบิดแต่บางคนเนี่ยพอโรงงานพุ

ปูนเนี่ยมันล้มมาทับทับ
แล้วก็เสียชีวิตนะฮะต้องเนี่ยฮะพา

แพงปูนของบ้านมันล้มมาทับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความพยายามนะครับ

ยังหาไม่เจอก็คาด

ไม่เจอนะฮะขณะที่คน

ห้าคนเยอะมากเพราะว่า

ทั้งโรงพยาบาลสุงัยกรกแล้วก็โรงพยาบาลใกล้เคียง

มันดังมากเลยมันมันเหมือนกับมาทิ้งระเบิดจากข้างบนอะมันอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
คือมันเป็นชั่วโมงกว่าจะกว่าจะหมดอะ

คือมันหนีมันหนีมันชุนละมุนอะ อ๋อ

เออก็กอดกันอยู่กอดกันไปอยู่มุมนู้นกอดไปอยู่มุมนี้ทำอะไรไม่ถูกอะ
คุณผู้ชมลองนึกภาพนะเราอยู่ที่บ้านเนอะ
มีเสียงระเบิดดังขึ้นคือมันจะหนีไปทางไหนก็ไม่รู้
ตกใจสองสติไม่มีแล้วอะ
เพราะไม่รู้ว่าไอ้ระเบิดที่มันเกิดขึ้นมันเป็นระเบิดจากอะไร
มีคนมาก่อเหตุหรือมันระเบิดอะไรทุกคนก็ไม่ทราบ

ไม่รู้จะหนีไปทางไหนพ้นอะไรอย่างนี้

คนรอดก็รอดคนไม่รอดก็บาดเจ็บและเสียชีวิตไปนะครับ
หลังเกิดเหตุผู้ว่านะฮะสั่งปิดเลย
ปิดพื้นที่ตรงนี้คนที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าไป
แล้วทีนี้บ้านอยู่ไม่ได้ก็ต้องไปเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวที่
ศูนย์กีฬาอบตมูโนะนำเข้ากล่องอาหารเครื่องดื่มไปให้แจกจ่ายชาวบ้านช่วยเหลือเบื้องต้นกันก่อน
บ้านเขามันมีทรัพย์สินของมีค่าต่าง
เขาก็ไม่ออกไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
แล้วกลับไปอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมที่มันพังเสียหายนั่นแหละนะครับ
ส่วนสาเหตุนะฮะเกิดแบบนี้คุณผู้ชม
มันเกิดจากอะไรช่างเชื่อม ช่างเชื่อมเหล็กไปต่อเติมชั้นเก็บของในโกดัง คุณผู้ชมนึกภาพในโกดังไอ้
ชั้นเก็บของมันมีพลุดอกไม้ไฟอยู่แล้วใช่ไหม พอช่างเชื่อมไปต่อเติมการเชื่อมมันมีสะเก็ดไฟไง สะเก็ดไฟมันไปตกใส่กล่องกระดาษ ค่ะ อืม

มันก็สุมกันอยู่เอามันก็ระเบิดอะสิ

อายุสี่สิบสองปีนะตอนเกิดเหตุ

นะครับด้านตำรวจนะฮะพลตำรวจตรี
นะฮะอนุรุษอิ่มอาบ

โกดังนี้เป็นจุดลักลอบเก็บ
ดอกไม้เพลิงประทัดยักษ์ต่างซึ่ง
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าถูกต้องมีใบอนุญาตหรือไม่
คำว่าลักลอบมันก็ไม่ถูกต้องแล้วล่ะ
ทีนี้การข่าวทราบว่ามีการขนดอกไม้เพลิงเข้ามาเตรียม
ที่จะส่งออกไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้าน
แต่มาเกิดเหตุซะก่อนจนทำให้มีคนบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
นะคะ เมื่อเช้านี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปนะฮะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไป
แล้วไปคุยกับทางด้านของนายแววอูเซ็งแจ๊อารงอายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวบ้านเหมือนกัน
เขาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นน่ะนะผมอยู่ในบ้านกับลูกกับเมีย

อยู่อยู่เสียงระเบิดดังขึ้นหลังคาบ้านร่วงลงมาโดนคนในบ้านหมดเลย

เลือดอาบหัวเลยพากันวิ่งหนีตายเพราะไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เห็นชาวบ้านแถวนั้นวิ่งกันแล้วบ้านของคนที่เป็นเพื่อนบ้านอะ
ราบเป็นหน้ากรองไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย
เจอกับตาแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไง
แต่คือคิดตอนนั้นคือ
เอาตัวเองกับครอบครัวรอดมาให้ได้ก็พอแล้ว
คือตอนนี้นะฮะก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเพราะไม่มีบ้านอยู่แล้วแล้วเครื่องมือทำมาหากินก็พังเสียหาย
ทั้งหมดเลยนะครับเอาอีกทีหนึ่งล่าสุดทางด้านของพลตรี
ภัยศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่สี่นั้นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็บอกว่าตอนนี้หลังเกิดเหตุก็

ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนอย่างถึงที่สุด
วันนี้เองก็จะเข้าไปควบคุมพื้นที่นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็ให้ชาวบ้านเข้าไปเก็บทรัพย์สินที่ยังคงหลงเหลืออยู่
แล้วก็จะเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือต่อไป
ฟังเสียงท่านรองแม่ทัพภาคครับ การ เข้าช่วยเหลือในใน
วันนี้นะครับก็เรื่องเป็นเรื่องของการควบคุมพื้นที่แล้วก็ให้เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บ หลักฐานนะครับแล้วก็ ให้เจ้าของบ้านครับเข้าไปเก็บทรัพย์สินที่ยังพอมีอยู่นะครับแล้วก็เร่งวันนี้ก็เร่งรัดกันเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ แล้วก็ส่วนท้องถิ่นคืออบตมูโนะนะครับในการเข้าไปสำรวจความเสียหายเมื่อเร่งสำรวจเสร็จแล้วก็จะรีบให้ความช่วยเหลือให้เร็วที่สุดนะครับ ก็คิดวันนี้ก็
คิดว่าคงจะ ในการความเสียหายที่เท่าไหร่ต่างๆเนี่ยจำนวนต่างคิดว่าคงทราบภายใน ภายในวันนี้ครับ นี่นะถ้าถ้าเป็นตามข้อมูลที่เราบอกคุณผู้ชม
มาทแล้วก็ทำให้เกิดความสูญเสียมหาศาลมากเลยผู้เสียชีวิตต้องสิบศพแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งร้อยสิบห้าคน แล้วทรัพย์สิน ชาวบ้านข้าวของ อื ม
บ้านเรือนเสียหายทั้งหมดเครื่องมือทำมาหากินนะฮะ
ตอนนี้อย่างที่บอกว่าร่างของหนึ่งคนเนี่ยยังหาไม่เจอ
ก็ไม่รู้โดนแรงระเบิดฉีกร่างแบบแหลกเหลวไปหรือเปล่า
คงต้องช่วยเหลือแล้วก็สืบสวนกันต่อไป
หลังจากนี้ก็ต้องมีการถอดบทเรียนว่าโรงงานพลุควรอยู่ใกล้ชุมชนมากน้อยขนาดไหนนะคะ